มาดูเรื่องนี้กันหน่อยมิจฉาชีพหลอกเงินคุณยายเงินเก็บทั้งชีวิตค่ะ
หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะไปทำกับคุณยายค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะแก๊งนี้เนี่ย
หลอกให้คุณยายถอนเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทแล้วก็ฉกเงินไปทั้งหมด
โดยที่คุณยายเองไม่รู้ตัวเลยนะคะมาดูกันว่าวิธีการของคนกลุ่มนี้ทำยังไง
คุณนางอบค่ะคุณยายอบอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีกับหลานสาวนะคะ
เป็นชาวบ้านโนนสง่าพัฒนาอยู่ที่บุรีรำไปแจ้งความกับตำรวจ
ช่วยตามคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อยเพราะว่าหลอกเอาเงินไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะคุณยายบอกว่า
มีผู้ชายผู้หญิงรวมกันห้าคนมาที่บ้านมาติดต่อหาซื้อที่ดินให้เจ้านาย
อยากได้ที่ดินมีโฉนดยายก็บอกไม่มีหรอกมีแต่ของยายนี่แหละ
ก็ประกาศขายเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะที่ดินหนึ่งไร่
ตั้งใจจะขายสองแสนสี่ถ้าสนใจจะพาไปดูอะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาเจ้านายมาดู
หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปหายไปสองชั่วโมงครึ่ง
กลับมามีผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนมาสามคน
บอกเป็นกลุ่มคนที่มาคุยเมื่อเช้านี้แหละนะคะจะให้ยายพาไปดูที่ดิน
แล้วก็นั่งรถไปด้วยกันคุณนัทพงศ์ตอนนั่งรถไปด้วยกัน
เขาบอกว่าขอแวะดูที่ดินอีกแห่งนึงได้ไหม
ตรงนี้นัดจ่ายเงินให้กับคนขายที่ดินเอาไว้มาซื้อไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะเอามีคนเอาเงินก้อนใหญ่มาให้
คุณยายบอกได้ยินเขาคุยกันว่าเป็นเงินที่จะเอาไว้จ่ายค่าที่ดินที่ซื้อนี่แหละนะคะ
แล้วก็นั่งรถไปคนร้ายก็ชวนคุยนู่นคุยนี่
มีบางจังหวะคุณยายบอกคนร้ายเนี่ยเอามือมาแตะตัวคุณยาย
ตอนนั้นคุณยายก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
แต่สักพักนึงเนี่ยคุณยายบอกว่าเออพอสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่า

ตอนนั้นเนี่ยหนึ่งในแก๊งเนี่ย
บอกคุณยายบอกเงินที่เตรียมเอามาจ่ายค่าที่ดินไม่พอ
ขอยืมยายก่อนสักหนึ่งแสนหกหมื่นได้ไหม

ขอยืมยายหน่อยได้ไหมแสนหกนะคะ เดี๋ยว คืนให้ คือ จริงๆเนี่ยนะ
มันเป็นมุกเดิมเลยนะใช่
คือลูกหลานเนี่ยเวลาฟังข่าวแล้วบางทีต้องพูดให้
ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านฟังบ้างนี่นะพฤติการเป็นแบบนี้
อย่าไปเชื่อนะอะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่ว่าบางทีคุณยายเนี่ย
ก็อาจจะไม่สามารถต้านทานได้เพราะคุณยายบอก
รู้สึกบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันคุณยายเริ่มงง
บอกมีคือตอนนั้นยังมีสติอยู่ก็บอกว่าอ่ามีแต่ต้องไปอยู่ไปเบิกที่สหกรณ์สหกรณ์การเกษตรแก๊งนี้พาคุณยายไปเบิกคุณยายก็เบิกแสนหกให้ไปคุณ
มันเกิดขึ้นแบบง่ายเลยค่ะทำให้คุณยายเชื่อว่า
คือสติที่ไม่มี
แล้วให้เงินเข้าไปง่ายไปเบิกให้เขาเลยแบบนี้มันมาจากการที่โดนป้ายยาหรือเปล่า
หลังจากที่เขามาแตะตัวเนี่ยแล้วรู้สึกเหมือนมึนมึนงงงเนี่ย
แล้วรู้สึกเคลิ้มแล้วเงินก็ให้เขาไปเนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นแก๊งนี้ก็พายายไปทิ้งไว้ที่ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ในตัวอำเภอ
แล้วก็หนีไปนะคะเสียใจมากเลยเพราะว่าเงินก้อนนี้ก็คือเงินที่จะไว้ใช้ตอนแก่นะคะ
เก็บมาทั้งชีวิตค่ะ เก็บของยายเองค่ะ ยายก็มีแค่นั้นแหละ
ทำบาปยายยายอยากออกข่าวให้เขารู้ว่าใครที่โดนแบบนี้ก็อย่าทำอย่าอย่าทำเหมือนยายเลย
ยายก็ไม่รู้เรื่องยายไม่รู้เรื่องอะไรเลย ปวดหัวเวียนหน้าแล้วก็ มันก็มันเบลอนะคะ
นะแล้วก็อย่างที่คุณนัทพงศ์บอกแหละลูกหลานอาจจะต้องดูแล
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนิดนึงแล้วไปกับใครก็ไม่รู้อะค่ะ
แล้วนั่งรถไปด้วยเนี่ยค่ะแต่โดยเจตนายาย
ก็คือยายจะพาไปดูที่เพราะยายขายที่ใช่ไหมคะ
แต่มันมีกลวิธีของคนร้ายที่ทำให้คุณยายหลงกลนะคะ
ก็ฝากเตือนไปยังผู้สูงอายุด้วยอย่าหลงเชื่อใครง่าย
แล้วมิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้ค่ะนะคะ
ขอให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ